หนูไม่ได้แบบรายได้ของตัวเองไม่ใช่ค่ะคือ

รวมกับของแม่เลยค่ะ หนึ่ง

ได้ประมาณพันกว่าๆ
การเรียนนี่คือความรู้มันเยอะค่ะ

จะเข้าไปทำงานตั้งแต่หกโมง
หรือไม่ก็เจ็ดโมงบางวันก็เจ็ดโมง
จะเข้าไปตั้งแต่หกโมงถึงไม่เจ็ดโมง

เด็กไทยอ่านออกเขียนได้และหนูก็อยากเรียน
ก็เลยบอกพ่อแม่ว่าอยากเรียน

เหนื่อยนะคะ คือแบบดีมาเรียนดีกว่านะคะ
คือแบบถ้าเรียนแล้วเราจะเลือกได้ว่า
เราจะเป็น หัวหน้าพนักงานก็ได้ค่ะ
คือแบบจะไปเป็นกู้ภัยจะไปเป็นล่าม
สบายกว่านะคะดีกว่ามานั่งทำงานงง

พอแบบไม่สบายก็ต้องทำเพื่อเงิน
แต่ถ้าเรามาเรียนแล้วพอเราจบสูง

วัสดิการหลายอย่าง หนูก็อยากเรียนสูงๆว่าหนูก็ไม่อยากจะกลับไปทำงานที่แบบ

ตอนนี้หนูก็อยากเป็นกู้ภัยค่ะ

ก็จะให้กลุ่มผู้ปกครองเก่ากับกลุ่มกลุ่มนักเรียนตัวอย่าง

ถ้าเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี สิบแปด ปีเนี่ยทำงานไม่ได้นะ
อันนี้เราก็จะพยายามรณรงค์ทุกปีว่า

แล้วก็ ทำงานร่วมกับทางชุมชน
ทางงานผู้ประกอบการแล้วก็สถานศึกษา
โดยเฉพาะตอนนี้ก็คือผู้ประกอบการเนี่ยก็ต้องมีการรณรงค์ช่วยกัน
ทั้งทั้ง เชิงรุกในการที่เข้าไปให้ความรู้ตามหอพักจะให้ความรู้ตามห้องพักแรงงาน
แล้วก็มีการ จัดเตรียมเรื่องของการ เมื่อเด็กพูดภาษาไทยไม่ได้
นี้ก็ต้องให้คุณครูที่พูดภาษาทั้งไทยทั้งพม่าหรือว่าทั้งกัมพูชาเนี่ย
ให้ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการว่าตัวเองเนี่ยจะพาบุตรเข้าไปในสถานศึกษายังไงได้บ้างนะครับ
กลุ่มที่เราเจอว่ามีการใช้แรงงานเด็กพอเรานำตัวออกจากระบบตรงนั้นมาได้เนี่ย
เด็กเหล่านี้เนี่ยไปทำอะไรต่อ

ก็คือยัง พ่อแม่ยังยังมีลักษณะคือทางเลือกนะครับคือทางเลือก
เคยผู้ปกครองเคยบอกว่าเมื่อเกิดในประเทศไทยแล้วถามว่าจะส่งกลับไหมนี่

กลุ่มที่สองเมื่อเด็กที่ติดตามเข้ามาแล้วจะให้เรียนหนังสือไหม
ก็ตอบว่าจะให้เรียนที่พม่า บางคนก็จะให้เรียนที่ไทยนะครับ